คิดว่า ตลอดระยะเวลาที่เรา อยู่กับพี่ปอ
จนกระทั่ง ถึงวันนี้ก็เจ็ดสิบกว่าวัน
ในโอกาสนี้ผมก็ อยากจะกล่าวขอบคุณ
ในทุกๆส่วน นะที่มีส่วนร่วม ในการดูแลพี่ปอ
คุณปอทฤษฎีสหวงษ์ตั้งแต่ เริ่มเข้ารักษาตัว
จนกระทั่งวันนี้ ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณ
ทาง โรงพยาบาลรามาธิบดี นะฮะในทุกส่วน
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คณะที่รักษาปอ
คือทั้งคณะแพทย์และพยาบาล
ซึ่ง ได้ดูแลปอ ด้วยความมีน้ำใจ จนสุดความสามารถ
นะครับทั้งในส่วน คุณหมอก็ดีพยาบาลก็ดี
เราได้ต่อสู้ร่วมกันกับทางครอบครัวอยู่
หวัง ว่าจะให้พี่ปออยู่กับเราเนี่ยให้ได้
แต่ในที่สุดเราก็ฝืน ธรรมชาติฝืนสัจธรรม ของชีวิตไม่ได้
พี่ปอก็ต้องจากเราไป
อย่างไรก็ตามนะครับ ผมคิดว่า
ทุกฝ่าย เราได้ช่วยพี่ปอ ช่วยปอถึงที่สุดแล้ว
จนเกินความสามารถ
อันนั้นก็ถือว่า เรามีความตั้งใจที่จะดูแล
ที่จะช่วยเขา จนในที่สุดก็เขาก็จากเราไป
แล้วก็ ประการต่อมาจนกระทั่ง เราได้นำพี่ปอกลับ มาสู่บุรีรัมย์
นะครับ เอ่อเพื่อจะ ทำพิธีนะครับ ส่งเขา
กลับไปอยากจะเรียกว่าไปสวรรค์เลยก็ได้
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ทางครอบครัว ปลื้มปิติ เป็นอย่างมาก
แล้วก็เป็นเกียรติอย่างสูงกับ ครอบครัวของพวกเรา
เป็นเกียรติยศกับวงตระกูลก็คือ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่ได้ มีพิธีพระราชทานเพลิงศพ ของคุณปอเป็นกรณีพิเศษ
ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณ ในครั้งนี้เป็นอย่างสูงกับครอบครัวของของพวกเรา
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างมาก ที่เราครอบครัวสหวงศ์ก็คงจะจดจำไปตลอดกาล
เราเป็นครอบครัวเล็กๆครอบครัวธรรมดา
แต่เราก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างนี้
นะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่า พวกเราได้รับความเมตตา
แล้วก็ ช่วย งานพิธี พระราชทานเพลิงศพ ยิ่งใหญ่แล้วก็ สมบูรณ์ที่สุดอย่างที่พวกเราปรากฏก็คือ
ทางจังหวัดบุรีรัมย์ ในส่วนของจังหวัดในส่วนของ องค์กรไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจทางเทศบาลทางทหาร แล้วก็ทางไอโมบาย นะครับสโมสร บุรีรัมย์ยูไนเต็ด นะครับแล้วก็ในทุกส่วน ได้ร่วมกันจัดพิธีอย่างใหญ่โต
ทำให้ครอบครัวเรา อบอุ่นทำให้ครอบครัวเราสบายโดยที่ทางครอบครัวนั้น แทบจะเรียกว่าไม่ไม่ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลย
นะครับก็ด้วยความร่วมมือด้วยความ เมตตาจากทางจังหวัดในทุกส่วนทุกองค์กร
แล้วก็ที่สำคัญก็คือประชาชน
นะครับ สื่อมวลชน
ในทุกส่วน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะผมคิดว่า
ทาง คนในวงการ นักแสดงผู้จัด นะครับ

ทุกๆองค์กร และให้ความเมตตากับปอ นะครับมาร่วมพิธี
แม้จะเดินทางไกล นะฮะแม้จะจะลำบากเสียเวลาของท่าน
ทุกส่วนนักแสดง ทุกๆท่านผมได้ว่าเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ที่มามามา มาส่งปอมาร่วมพิธีทำให้พิธียิ่งใหญ่ที่สุด
ผมจะเรียกว่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบุรีรัมย์ก็ว่าได้
ที่เราเคยปรากฏสถานการณ์นี้
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้อย่างที่ผมกล่าวไว้เบื้องต้นก็คือ สื่อมวลชน นะครับ
พวกท่านทั้งหลายอยู่กับผมมาจนเหมือนจะเป็นพี่เป็นน้องกัน
เห็นหน้าก็รู้ว่า พวกเรา นะครับแล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างดี
พี่ปอ ได้ มีประชาชน ทั่วประเทศ ทุกคนทุกแห่ง
ได้ให้กำลังใจ ได้ให้ความห่วงใย
มาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งวันสุดท้าย
ผมว่าส่วนหนึ่งนั้น เป็นเพราะสื่อมวลชน
ได้ส่งสาร ไปยังพี่น้องทั้งหลาย
ผมก็พูดเล่นๆว่าเป็นงานที่ไม่ต้องได้แจกการ์ด
เพราะพวกท่าน ส่งการ์ดแทนผม
สุดท้ายที่ผมคิดว่าน่าจะขอบคุณมากที่สุด
ส่วนหนึ่งก็คือประชาชน นะครับที่ได้มาร่วมงาน
ท่านจะเห็นว่าบรรยากาศของเมื่อวาน
วันพระราชทานพิธีพิธีพระราชทานเพลิงศพนั้น
ประชาชนมากล้นเหลือเกิน
ต้องขอโทษประชาชนด้วยที่ท่านไม่สามารถจะขึ้นไป
วางดอกไม้จันทร์ได้ครบทุกคน
จำเป็นจะต้องตัดเพราะว่า มีบางคนบอกว่า
ถ้าจะปล่อยไปก็คงจะถึงสองสามทุ่ม
เพราะ ยาวเหยียดเหลือเกินใน

วางดอกไม้จันทร์กับ ที่ที่ให้พี่ปอ นะ
ต้องต้องต้องขออภัยประชาชนในส่วนที่ไม่ได้เข้าร่วม

ได้รับความเมตตาได้รับความกรุณา

นะครับดังที่ผมกล่าวมาแล้ว

หรืออื่นๆที่ผมไม่สามารถจะกล่าวณที่นี้ได้
ทางครอบครัวสหวงศ์ คงคิดว่า จะจำภาพนี้
จะขอบคุณ ในทุกส่วนจะจำภาพนี้ไปตลอด
ว่าครั้งหนึ่ง นะฮะพี่ปอ อาจจะ เกิดมาในครอบครัว

แต่เขาก็จากเราไปด้วยความยิ่งใหญ่
นั่นคือสิ่งที่เราภูมิใจที่สุด สำหรับครอบครัวของเรา
สำหรับการไปลอย อังคารนั้น เราคาดว่า จะไปวันวันวันพุธ
ว่าจะออกแต่นี้แต่เช้าจะไปลอยที่สัตหีบ
โดยความร่วมมือทางทาง กองทัพเรือที่โน่นนะฮะเราได้ประสานไว้แล้ว
ก็ออกจากนี้แต่เช้าก็คงคิดว่าอาจจะเที่ยงหรือก่อนเที่ยงที่จะไปถึง
จะทำพิธีลอยที่สัตหีบนะ
ในส่วนของอัฐิส่วนอื่นอย่างที่เอาไว้ที่บ้าน
ก็มีครับแบ่งเป็นส่วนๆไว้ที่บ้าน ครับ
ที่บ้านแล้วก็ที่บ้านที่บุรีรัมย์บ้านที่กรุงเทพ ดูแลพวกเรา
นะครับในส่วนอื่นๆอันนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
กรณีเอ่อที่จะทำที่ครับ เราได้มีการออกแบบยังครับ
แต่คงจะต้องมีแหละครับ ก็คิดว่า เอ่อเราก็เอาส่วนหนึ่งของพ่อเขาเนี่ยนะครับ
ซึ่งซึ่งก็ยังไม่ได้คิดในรายละเอียดนะครับ เพราะว่าอยากจะให้ มะลิอยู่กับพ่อ
ในส่วนจังหวัดนั้น ก็คงท่านคงคิดอยู่ท่านเปรยๆกับผมนะครับ
ว่าคงจะมีอะไรสักอย่าง แต่ตอนนี้ยังยังยังไม่เป็น
ยังไม่ได้พูดคุยกันในรายละเอียดยังไม่ได้ข้อยุติ นะครับ
แต่ว่าโดยความตั้งใจของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ท่านก็บอกว่าคงจะต้องมีอะไรสักอย่าง แล้วก็ในส่วนของ อ่า
ทางไทยทีวีช่องสาม ท่านก็บอกว่าคงจะต้องมีอะไรต่อเนื่อง นะครับ
ที่จะ ดูแลพวกเรา นะครับในส่วนอื่นๆ
อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ